ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชมครับ
มีเยาวชนสองคนก็ไปเที่ยวงานในหมู่บ้าน
ระหว่างทางมีการแวะจอดถ่ายรูปกัน
แต่จู่เนี่ยมีวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งยี่สิบคน
เหมือนมาไล่ค่ะไม่ให้เขาจอดนะฮะ

วัยรุ่นกลุ่มนั้นถามมาว่ามองหน้าทำไม
สักพักหนึ่งเอามีดสปาต้าไล่ฟัน
เด็กสองคนนี้ขับรถหนีตาย
แล้วไปตกครองเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งครับ
นี่ฮะสภาพรถนี่ฮะลงไปแบบนี้เลย
นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะฮะ
ตอนสี่ทุ่มตำรวจสพทุ่งสงศ์นะฮะ

รถจักรยานยนต์พุ่งตกไปในเนี่ย
ครองชนประธานข้างถนนทุ่งสงศ์นครศรี
อำเภอทุ่งสงศ์มีคนบาดเจ็บสองราย
และเป็นเยาวชนทั้งคู่อายุสิบสี่กับสิบห้าปี

นักเรียนชั้นมสองบาดเจ็บเลยอันนี้
สาหัสนะกระโหลกยุบซี่โครงหักทิ้มปอดกรามหัก
โหนกแก้มยุบแขนขาหักถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะหนักมากเหลือเกิน
อีกคนนึงอายุสิบห้าปีชื่อว่านายเอครับ
อันนี้ก็มสองเหมือนกันเป็นคนซ้อนนะ
เป็นคนซ้อนอันนี้บาดเจ็บที่ขาขวาแล้วก็ข้อมือซ้ายหัก
คนซ้อนก็น้อยกว่าคนขับหน่อยนะครับ
ทีนี้สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันก็ไปเที่ยวงานชื่อว่างานตายาย
อยู่ที่อำเภอทุ่งสงศ์พอเลิกก็ขี่รถกลับบ้าน
ไปถึงสะพานยกระดับถนนทุ่งสงศนครศรีก็จอดรถ
ต้องการถ่ายภาพเซลฟี่กับสะพานวิวมันสวยอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็จอดระหว่างนั้นเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมายี่สิบคันแล้วไปจอดสะพานเหมือนกัน
แล้วก็ไล่ทั้งสองคนนี้ออกไปเพราะกลุ่มเขาจะอยู่กัน
ไล่เด็กสองคนนี้ไปแล้วก็มีการมองหน้ากันเขม่นกันตามภาษาวัยรุ่น
กลุ่มนั้นถามมาคำนึงมองหน้าทำไม
เด็กสองคนนี้ก็กลัวสิครับเข้ามาเยอะกว่ายี่สิบคนกับสองคน
เด็กชายฟิล์มก็เลยรีบสตาร์ทรถพาในเอเนี่ยนะซ้อนท้ายหนีกลุ่มนั้นเนี่ย
กลุ่มนั้นขับรถไล่ครับเอามีดสปาต้าไล่ฟันสองครั้ง
แต่ว่าไม่โดนครับไปโดนรถพอขี่ลงสะพาน
เลยมันนิดเดียวเสียหลักมาด้วยความเร็วด้วยความกลัวด้วย
ก็เลยหลุดโค้งตกลงไปในครองชนรับประทานข้างทาง
มันสูงห้าเมตรนะแล้วก็เนี่ย

พอเกิดเหตุปุ๊บวัยรุ่นกลุ่มนั้นเนี่ยขับรถหนีไปคนละทิศคนละทางนะฮะ
วันนี้ตำรวจได้เรียกผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายมาสอบประคำเพิ่มเติมเพื่อเร่งรวบรวมหลักฐานแล้วก็ขอสารอนุมัติออกหมายจับผู้ที่ทำผิดต่อไป
แต่ระหว่างที่มีการสอบสวนครับนายน็อตอายุสิบแปดปีเขาเป็นหัวโจกของแก๊งนี้เลยเนี่ยนะฮะ
มาให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็มีพ่อแม่มาด้วยมาร่วมฟังการสอบปากคำ
โดยจังหวะนั้นเนี่ยแม่ของน้องที่เสียชีวิตชื่อว่าน้องฟิล์มเนี่ยนะฮะ
ปรีเข้าไปถามน็อตทำไมต้องทำกับลูกชายเขาแบบนี้จนตายเลยเนี่ย
็ตเองก็ปากแข็งว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำนะฮะ
ขณะเดียวกันแม่ของน็อตเองก็ลุกขึ้นมายกมือไหว้ขอโทษแม่ของน้องฟิล์มที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
แม่ของฟิล์มเองก็บอกว่าอยากจะให้ตำรวจจับคนร้ายที่เอามีดสปาต้าไล่ฟันลูกเขาให้ได้
อยากให้แก๊งนั้นเนี่ยที่บอกว่ายี่สิบคันเนี่ยมันทั้งหมดห้าสิบกว่าคนเนี่ย
ออกมารับผิดชอบให้มันครบรับผิดชอบตามกฎหมายเพราะว่าเธอทราบจากเพื่อนของลูกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้
มีลูกหลานของตำรวจอยู่ในนั้นด้วยก็เลยกลัวว่าลูกเขาเนี่ยจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
หวังว่าตำรวจทุ่งสงศ์จะเร่งดำเนินคดีนี้ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ